สวัสดีครับวันนี้ตลอดทั้งวันชาวใต้โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทยคงต้องเจอกับสถานการณ์คลื่นลมแรงนะครับที่เรือเล็กที่มีขนาดความยาวเรือน้อยกว่าหกเมตรออกเดินเรือในระยะนี้อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝั่งอันดามันก็ต้องเตรียมรับมือเช่นเดียวกัน
เพราะว่าปัจจัยตัวสำคัญก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ตอนนี้กำลังค่อยเคลื่อนตัวจากฝั่งอ่าวไทยข้ามไปฝั่งอันดามันนะครับ
แน่นอนจุดที่มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าห่อมฝนนี้เนี่ยนะครับ
จะเป็นจุดที่มีความสูงของคลื่นแรงเป็นพิเศษนะครับ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้นะครับ
ประจวบกับมีฝนตกลงมาก็อาจจะทำให้เรือนั้นไม่สามารถที่จะฝ่าลำคลื่นได้
นี่คือกระแสลมตอนนี้นะครับที่มีการพัดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
สังเกตว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
บริเวณตอนกลางของภาคใต้นะครับ
ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญครับทำให้เกิดกระแสลมแล้วก็เกิดคลื่นที่มีความแรงแรงแค่ไหน

นี่ครับเป็นคลื่นที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
เมื่อวานนี้อยู่แถวบริเวณทางตอนล่างนะครับ
หลังจากนั้นถ้าหากดูดีก็จะพบว่าจะค่อยมีการเขยิบเข้ามาชิดติดชายฝั่งในบริเวณอ่าวไทยตอนกลางนะครับ
หลังจากนั้นก็จะข้ามไปฝั่งอันดามันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ดังนั้นฝั่งอันดามันพรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมรับมือเหมือนกันคลื่นที่จะสูงนะครับ

สถานการณ์ฝนนะครับมาดูกันหน่อยนะครับว่าฝนเป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือในช่วงวันสองวันนี้นะครับก็จะพบว่าอยู่ในบริเวณทางตอนล่างส่วนใหญ่นะครับ
ถึงแม้ว่าหย่อมฝนนั้นจะลงสู่บริเวณทะเล อ่าวเป็นกอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
แต่จากฝนที่มีการก่อตัวค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับ
จะค่อยมีการพัดเข้ามาปกคลุมพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
ก็ทำให้พื้นที่ภาคใต้ครับฝนอาจจะตกยาวต่อเนื่องเลยนะครับ
ซึ่งนี่แหละครับเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝน
สังเกตว่าพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้
ก็ต้องเตรียมรับมือด้วยในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็จะมีโอกาสเกิดฝน
ส่วนอีสานครับในช่วงวันที่เก้าครับจะเป็นช่วงที่ลมหนาวจะแผ่ลงมาพอดีนะครับ
ซึ่งจะเป็นพื้นที่เดียวนะครับที่ไม่มีฝนตกนะครับ
เฉพาะบริเวณทางตอนบนนะครับซึ่งในวันที่เก้าอุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณสององศา
ทางตอนบนหนาวเท่าไหร่ตอนล่างฝนก็ตกแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ

ภูเก็ตชุมพรกระบี่สุราธานีตรังนครศรีธรรมราช

ภัยจากฝนที่ตกสะสมต่อเนื่องหลายวัน
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมพุทธนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ